วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมคะอยากให้ออกสตาร์ทกับคลิปฮาค่ะ
คอนเสิร์ตสามแยกปากหวานนะคะซึ่งเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วก็จัดกันไปนะคะ
ความฮานะคะเพราะว่ามีโอ้โหหลายมากเป็นโอตรงโอตาบีเอ็นเค

นี่แหละค่ะดูสิใครเป็นใคร
พี่โอ๊ตค่ะเออนี่ป๊อปปองกูลค่ะ
มีคนแซวบอกว่าว่านเนี่ยเหมือนน้องเจนิดนะ

คือนางซื้อลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตสามแยกปากหวานนะคะ
ซึ่งก็เป็นการบวกหนึ่งเข้าไป

ก็ดูกันไปคุณผู้ชมสนั่นโซเชียลไปเลยล่ะค่ะ
แต่ว่าเรื่องที่จะเมาส์ต่อจากนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายคนอยากรู้ค่ะ
โดยเฉพาะคนในแวดวงบันเทิงค่ะ
สายทิพย์เนี่ยค่ะก็เป็นเหมือนบอสใหญ่แล้วก็อากูเนี่ยแกมมี่เหมือนเป็นเจ้านายอีกทีนึงนะคะ

นี่ไงกำลังจะถามพี่แจ๊คเลยว่าน้องได้ยินข่าวเมาเยอะมากบอกว่าพี่ชอตโดนปลดจริงไหมคะ
จริงค่ะเรื่องราวดังกล่าวคือมันมีข่าวจริงนะคะแต่ว่าข้อมูลเท็จจริงยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอฟังดูนะคะ
เพราะว่าเสร็จจากทำรายการเนี่ยเสร็จเดี๋ยวพี่แจ๊กรีนจะตามไปหาพี่ชอต
เริ่มจากการที่มันเปิดประเด็นโดยการที่พี่ตาใช่ไหม
อดีตผู้ประกาศข่าวนะคะของแกรมมี่นะคะนี่ค่ะได้ยินมาว่าฟ้าผ่าที่แกรมมี่ยี่สิบห้า
นั้นพี่ชอตนะคะก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าตัวเองไม่ได้ถูกปลด
แต่เป็นการย้ายขึ้นไปรับตำแหน่งที่สูงกว่า
ซึ่งยังคงมีกระแสข่าวลือว่าตำแหน่งใหม่ของพี่ชอตก็คือแขวน

แล้วตามข่าวเขาบอกว่าผลประกอบการที่ผ่านมาจะไม่ซักเซส
ไม่ประสบความสำเร็จ ใช่นะคะ ดังนั้นเขาก็เลยอยากจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ตัวเลขไม่สวย
ผู้บริหารโดยเอาพี่ชอตขึ้นไปไว้ข้างบน
คือแต่ว่าไม่มีอำนาจที่จะดูแลอะไรทั้งสิ้น
ซึ่งในเครือของพี่ชอตก็มีเอทามซึ่งวิทยุใช่ไหมคะ
แล้วก็มีโชว์บิตซึ่งจัดคอนเสิร์ตมากมาย
รวมไปถึงนะคะการจัดผังละครต่างในช่องด้วยค่ะ
เลยทำให้พี่ชอตคือไม่ได้มีอำนาจดูแลแล้วคืออยู่ข้างบนสูง
มีชื่ออย่างเดียวเป็นผู้บริหารว่างั้น
แต่ว่ายังไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจถูกไหมคะ
ส่วนทางด้านลูกในเครือละกัน

บอกว่าพี่ชอตเนี่ยเขายังทำงานอยู่นะครับ

ทุกรายการยังทำกันอยู่เหมือนเดิม
แต่อย่างที่พี่แจ๊คบอกไปว่าจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้างเท่านั้นเองคุณ
คนล้มอย่าข้ามคนข้ามอย่าล้ม

เมื่อถึงวันจุดก็ต้องยอมรับมัน
ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ

ก็เลยออกมาก็เลยโพสต์ค่อนข้างแบบ

ใจความว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
ผู้ที่ไม่มีสติมักมองออกนอกตัว
เมื่อเกิดเรื่องอะไรขึ้นจะโยนให้คนอื่นตลอด

ตนเองทำผิดหรือไม่นะคะ
แล้วก็ดูเหมือนจะให้กำลังใจพี่จอด

นะคะซึ่งเรื่องราวทั้งหมดอย่างที่บอกไปเนี่ยค่ะ
ก็วันนี้มีบวงสวงละครนะคะ
โมงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปเจอพี่แจ๊กกะรีนได้เลยนะคะ

แล้วก็มีข่าวลืออีกนะคะว่าเหมือนพี่ชอตจะบ๊ายบายจริงค่ะ
ใบลาออกแล้วแต่ทางผู้บริหารทางด้านนู้นก็คือแบบว่า
ยังยังเก็บเอาไว้อยู่เห็นบอกว่าพี่ชอตจะไปทำแบบค่ายเป็นของตัวเองเลย
พูดง่ายก็คือจะได้ไม่ต้องพึ่งใบบุญใคร

คือพูดง่ายเดี๋ยวรอหลังเก้าโมงเดี๋ยวรู้แน่นอน

รอติดตามประมาณตอนเที่ยงนะคะบันเทิงไทยรัฐของเรา